เวลาแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราเราเราแจกมอไซค์ไปกี่คันแล้วนะ

น่าจะถึงแล้วนะ เออเรียกว่าแจกนับไม่ถ้วนเลยนะ อะวันนี้ฮะมอไซค์อีกหนึ่งคัน หลายคันแล้ว อา
นี่คือปรากฏการณ์ส่งฝาทั่วไทยที่ส่งเข้ามาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง และนี่คือจำนวนฝาของพี่น้องชาวไทยจากภูมิภาคต่างๆ
ไม่อยากพลาดมอเตอร์ไซค์อยากลุ้นโชคใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อย่าทิ้งฝา ดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสองเสร็จ ส่งฝามาลุ้นโชคต่อเลย
ว้าวแจกจริงแจกใหญ่แจกกันมาตลอด
ใช่ค่ะยังคงแจกอย่างต่อเนื่องนะคะจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็จะแจกล้านกันแบ
ตลอดทั้งสามเดือนกับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง สุดยอดสุดยอดจริงๆอะแต่อย่างนี้ละ

คุณดูสิ สวยขนาดไหนอะ สวยมาก
และยังมีรางวัลใหญ่รออยู่อีกนะ แต่ก่อนจะไปลุ้นรางวัล ถูกต้องค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงอะ
คืออะไร อ๋อ กติกา ไปติดตามกติกา
เลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย

แดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือ

คำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

แต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นใครที่จะได้ไป

โอ้โ ห แต่งอย่างสวย อยากได้อยาก ได้
แต่งอย่างสวย นั่นน่ะสิอ้าวใครจะได้ไปอย่ารอช้า

อีก มอเตอร์ไซค์คันต่อไปจะเป็นของใคร โอ้ได้
อยู่รออยู่สูงกว่านี้ รอลุ้น

ได้แล้วครับ

แสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์คุณสมัครเสนจันตา
ว้าวมาแล้วผู้โชคดีอีกหนึ่งคน
ใช่ แล้วแต่ว่าใครนะที่ไม่ได้โชคไปอย่าเพิ่งท้อ ยินดี ด้วย
เพราะว่ายังส่งฝาเข้ามากันได้อีกเรื่อยๆ
ครับแต่บางคนบอกเออมันท้อแท้ไม่ได้รางวัลสักที
ก็คิดซะว่าในวันที่แย่
ยังมีแก่ที่แย่กว่าเราไง
หน้าตาเลย ฟังดูแล้วมันก็ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่า
ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังใช่ไหมคะ
เพราะว่านอกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย
เรายังคงแจกล้านอีกทั้งหมดสามครั้ง
และแน่นอนว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ

ติดตามได้กับการถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
ดูกันไปเลยนะคะเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ได้ลุ้นล้านคนแรกกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง และช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย ยินดีด้วยนะคะแจกกันไปอีกหนึ่ง
แล้วนะคะยังมีเวลายังมีโอกาสนะยังส่งมันมาได้นะคะทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองทำให้